จากผู้เล่นทั้งอดีตและก็ปัจจุบัน
ของสโมสรมากเป็นลำดับต้นของไทยลีก

ซึ่งวันนี้ก็ประเดิมคลิปแรกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ

ประธานสโมสรพร้อมด้วยภรรยาอย่าง

ต้องรอกันอีกสักพักใหญ่นะครับ

ไทยลีกรวมทั้งไทยลีกหนึ่งนะครับก็จะกลับมาแข่งขันกันแล้วนะครับ